คนร้ายบุกไปยิงแสกหน้าผู้ใหญ่บ้านหญิง
แล้วหลังจากนั้นก็คือก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไป

คาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากไม่พอใจ
เพราะว่าทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไปตักเตือนเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดก่อนหน้านี้นะคะ
ที่เกิดเหตุนี้ค่ะเป็นบ้านไม้สองชั้น
มีป้ายที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งในพื้นที่ตำบลเสเอียบอำเภอ สองจังหวัดแพร่นะคะ
แล้วก็พบรอยเลือดที่พื้นหน้าบ้านรองเท้าเปื้อนเลือดตกอยู่ค่ะ
ผู้บาดเจ็บก็คือนางสุดารัชชัยมงคลหรือผู้ใหญ่อ้ออายุห้าสิบปี
เธอบาดเจ็บถูกยิงเข้าที่ใบหน้าทางเจ้าหน้าที่กู้ชีพนำตัวส่งโรงพยาบาลสองนะคะ
เหตุเกิดช่วงประมาณบ่ายสองเมื่อวานนี้ ระหว่างนำตัวผู้ใหญ่อ้อไปส่งโรงพยาบาลเนี่ย
เธอก็ได้เขียนชื่อผู้ต้องสงสัยคนนึงนะคะให้กับเจ้าหน้าที่ด้วย
ทางตำรวจชุดสืบสวนค่ะไปติดตามตัวผู้ต้องสงสัยคือในเบิ้มนะคะ
อายุห้าสิบสองปีอยู่บ้านตรงข้ามกับผู้บาดเจ็บนี้เองค่ะเนี่ยค่ะ
ชื่อที่เธอเขียนให้เจ้าหน้าที่นะคะ เออซึ่งเจ้าตัวก็ป่วยเป็นโควิด สิบเก้า เบิ้มเนี่ยเขียน
อยู่ระหว่างกักตัวในบ้านนี่แหละแล้วก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี
บอกว่าขณะเกิดเหตุเขากำลังนั่งถอนหญ้าอยู่ในบ้าน
แล้วได้ยินเสียงดังเหมือนปืนก็เลยวิ่งมาดู
และเห็นสามีผู้ใหญ่อ้อนั่งกอดผู้ใหญ่อยู่จึงคิดว่าเป็นเรื่องทะเลาะกันในบ้าน
ก็ไม่ได้อยากเข้าไปยุ่งแล้วด้วยตัวเขาเองเนี่ยติดโควิดมาสองวันแล้ว
หมอไม่ให้ออกจากบ้านก็เลยไม่ได้ออกไปไหน
เขายืนยันว่าเขาไม่ใช่คนก่อเหตุ อะนะคะ ความคืบหน้าวันนี้ อ๋อ
ผู้สื่อข่าวก็เลยเดินทางไปสอบถามลูกของผู้ใหญ่อ้อบอกว่า
ตอนนี้นะคะแม่รู้สึกตัวดีแต่ยังอยู่ในไอซียูไม่สามารถพูดตอบโต้ได้
เพราะรอยกระสุนปืนลูกปลายเนี่ยคือมันเต็มใบหน้าเลยใช้ได้แค่ภาษามือค่ะ
แผลที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือบริเวณปากมีแผลขนาดใหญ่แล้วก็ที่ตา
ยังไม่รู้ว่าจะกลับมามองเห็นได้อีกไหมนะคะ สาเหตุที่ถูกปองร้ายก็คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการไปเตือนคนในหมู่บ้านเกี่ยวกับยาเสพติด
ขอให้ตำรวจเนี่ยเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาลงโทษให้ได้นะคะ
ฟังเสียงของลูกของผู้ใหญ่บ้านหน่อยค่ะ สาเหตุตอนนี้ที่เอาคร่าวแล้วไม่สามารถแบบตัดสินได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ก็คือว่าอาจจะมีคน เมายาคนหนึ่งที่คุณแม่เคยไปเตือนเรื่องของยาเสพติดเพราะคุณแม่เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ ก็เป็นญาติกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะมีความรู้สึกเก็บกฎแล้วก็แค้นแล้วก็ใช้อาวุธปืนในการจริงๆอยากน่าจะจงใจจะฆ่าด้วยซ้ำเพียงแต่ว่ามันมันไม่สำเร็จ
มาดำเนินคดีต่อไปค่ะ อืมค่ะแต่ตัวในเบิ้มเนี่ยที่ทางผู้ใหญ่อ้อเขาเขียนในกระดาษตอนที่จะส่งโรงพยาบาลอันนี้ตำรวจ
เขาบอกว่าตั้งเอาไว้ว่าเป็นผู้ต้องสงสัยก่อนนะ
แต่ว่ายังไงก็ต้องมีการตรวจค้นสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม

จะต้องไปตรวจหาว่าเขามีหรือเปล่านะคะตรงนี้